คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของไฟป่ากันบ้างนะครับ

เพราะไฟป่าลุกลามที่ดอยตุง

นะครับ ไฟไหม้นะ

มันเป็นป่าซาง
ป่าไม้ไผ่ซางนะครับ มาร่วมกันดับไฟ ลามมาจากผาบือนะ ถนน 不觉得嘞，没叫下了，黑黑你。
เป็นไม้ไผ่หน้าแล้งด้วยไหม้หนักเลย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะไฟป่าลุกลามเป็นวงกว้างสามจุดนะครับ
จุดแรกคือป่าสนแล้วก็ป่าไผ่บ้านผาบือหมู่เก้า
ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ส่วนจุดที่สองริมถนนไปยังบ้านผาบือ
แล้วก็จุดที่สามนะครับใกล้บ้านลาหูป่ากล้วย
ซึ่งตรงนี้ห่างจากพระตำหนักดอยตุง สี่ กิโลเมตรนะครับ
ห่างจากพระธาตุดอยตุงห้ากิโลเมตรนะครับ
ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ
ได้สั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไฟป่าดอยตุงนะฮะ
ดับเพลิงอบตแม่ฟ้าหลวงอบตโป่งผา
เทศบาลห้วยไคร้อำเภอแม่สายนะครับ
แล้วก็เทศบาลแม่ไร่เทศบาลสายน้ำคำอำเภอแม่จันท
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ชาวบ้านจิตอาสาเนี่ย
เข้ามาระดมกำลังในการดับไฟป่าแล้วก็ทำแนวกันไฟไว้
แต่มันเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าลึก
เป็นภูเขาสูงชันยากต่อการเข้าถึงนะคุณผู้ชมฮะ
นี่นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะตรงนี้นะฮะ
ก็มีการกลัวว่าจะลุกลามไปถึงทั้งพระตำหนักดอยตุง
แล้วก็พระธาตุดอยตุงซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้
ไม่กี่กิโลเท่านั้นเองนะครับตอนนี้มีการสำรวจแหล่งน้ำ
เพื่อเตรียมการสนับสนุนทางอากาศยาน
หากยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าได้ในวงจำกัดนะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่ว่าในล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เช้าวันนี้มีรายงานว่าจริงไฟป่าปะทุขึ้นอีกครั้ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเป็นร้อยนายเลยเข้าไปในการเคลียร์พื้นที่นะครับ
แล้วก็กลัวเรื่องของลมแรงนะคุณ
เพราะถ้าลมแรงเนี่ยไฟมันลุกลามละสอง
คือจะประสานนำเฮลิคอปเตอร์ลงมาโปรยน้ำ
ถ้าลมแรงก็อันตรายต่อปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์อีกนะครับ
ล่าสุดนะคุณผู้ชมมีรายงานนะฮะว่าดับไฟป่าได้แล้วหนึ่งจุด
คือริมถนนไปยังบ้าน ผาบือเพียงจุดเดียวจริงๆ
สามารถดับได้แล้วนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกสองจุด
ก็คือป่าสนและป่าไผ่บริเวณบ้านผาบือหมู่เก้าตำบลแม่ฟ้าหลวงนะครับ
แล้วก็ใกล้กับบ้านลาหูป่ากล้วยซึ่งตรงนี้ห่างจากพระตำหนักดอยตุงไปสี่กิโล
แล้วก็พระธาตุดอยตุงไป ห้า กิโลนะครับ
ทางด้านของหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่า
พื้นที่ทรงงานดอยตุงเปิดเผยสาเหตุบอกว่าเกิดจาก
ไม้ไผ่กอใหญ่มันล้ม ล้มและ พาด เจ้าหน้าที่ทั้งของกรมอุทยาน เองแล้วก็
ไปโดนกับสายไฟฟ้าแรงสูง

ทำให้เกิดไฟช็อตนะฮะแล้วเกิดไฟไหม้รุนแรงลุกลามเป็นวงกว้างนะฮะ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าจากเมื่อสักครู่นี้ที่อัปเดตกับเจ้าหน้าที่
กับทางผอส่วนควบคุมบอกว่าตอนนี้คุมสถานการณ์ได้แล้ว
ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ประมาณร้อยนายแล้วก็ทุกคนปลอดภัยดี
พื้นที่ตรงนี้นะคุณเขาบอกว่าไม่เคยเกิดไฟป่ามา ยี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ
แล้วคาดว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟป่าเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ไร่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องมีการสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
ควบคุมในวงจำกัดนะฮะส่วนตรงนี้ที่ริมถนนเนี่ยตอนนี้นะณตอนนี้คือดับได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนที่นครนายกจำได้ไหมฮะที่เกิดไฟป่า
บนภูเขาทั้งสามลูกนะฮะเขาแหลมอะไรเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าด้วยปัจจัยจากสภาพอากาศที่ร้อนและแห้ง
ยังมีการเฝ้าระวังว่าอาจจะเกิดไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบนะคุณ
ทางกองทัพอากาศเฝ้าสังเกตการณ์เพื่อตรวจหา
แม้จะยากต่อการตรวจพบด้วยตาเปล่าก็ตามนะฮะ
ตรวจพบกองไฟขนาดสามเมตรคุณ
จากมุมสูงที่พิกัดตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ
แล้วก็ได้ทำการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อรุดเข้าไปดับไฟแล้วก่อนจะลุกลามเป็นวงกว้าง
เดี๋ยวกลัวว่าจะกลายเป็นเหมือนวิกฤต
ในครั้งที่ผ่านมาที่ไฟไหม้ทั้งสามลูกเลยนะครับ